เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่

ก็จะเจอกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง

อย่ารอช้าอยากจะให้ดูกันหน่อยเป็นเรื่องราวความเชื่อของพญานาคด้วย

ไปเริ่มกันที่แรกที่ถ้ำนาคา
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เพิ่งจะถูกค้นพบได้ไม่นาน
แถมยังโด่งดังไปทั่วประเทศเลยทีเดียว
ด้วยความมหัศจรรย์ของหินตามผนังถ้ำ

หรืองูขนาดใหญ่นอนขดตัวอยู่
โดยมีส่วนสำคัญทั้งส่วนหัวลำตัวและเกล็ดพญานาคค่ะ
ด้วยเหตุนี้จึงมีตำนานเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับความเชื่อของถ้ำแห่งนี้ว่า
ถ้ำนาคาคือพญานาคหรืองูยักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินค่ะ
ไปต่อกันที่วัดภูตะเภาทอง
แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะและประวัติศาสตร์
ที่นี่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน
บ้านหนองแวงสีชมพูตำบลกุดหมากไฟ
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ยังมีจุดเด่นที่มีความศักดิ์สิทธิ์คือ
พญานาคาราชสีทองชื่อมุจริน
ซึ่งหลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิตร
และนอกจากพญานาคาราชสีทองแล้ว
หินก้อนใหญ่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่านี้มีชื่อว่า
เรือสัมเภาเพราะมีรูปร่างคล้ายเรือ
และคนที่มาเที่ยวที่แห่งนี้ก็มักจะมาลอดใต้หิน
เพราะเชื่อว่าจะสมปรารถนานั่นเองค่ะ
ไปกันที่แถบลุ่มแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม
กับองค์พญาศรีสัตนคราช
โดยความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคในฐานะที่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มน้ำโขง
ทำให้ผู้คนมากราบไหว้ขอพรพญาศรีสัตนคราชกันอย่างเนืองแน่น
และที่สำคัญองค์พญาศรีสัตนคราชองค์นี้ไม่เหมือนที่ไหนค่ะ
เพราะมีสร้อยสังวานคล้องคอเหมือนกับลวดลายที่ซุ้มประตูขององค์พระธาตุพนมนั่นเอง
เพื่อแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของจังหวัดที่สืบสานต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ไปต่อกันที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดจังหวัดปทุมธานีที่ได้ฉายาว่าคำชะโนดสอง
ด้วยความอลังการของโบสถ์ไม้ตะเคียนทองกลางสระน้ำที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สี่องค์
ซึ่งทางเจ้าอาวาสองค์แรกท่านสร้างขึ้นเพื่อให้ดูแลปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ภายในโบสถ์ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีรูปปั้นพญานาคที่เป็นบริวารรอบๆวัดอีกหลายจุด รวมทั้งหมดมีพญานาคถึงสิบองค์ แล้วยังมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองให้ได้ขอโชคกันอีกด้วย
วังนาคิน ดินแดนลี้ลับของพญานาคที่มีตำนานความเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของพญานาค และเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาล ปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุโธและองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเทวี
แต่ละต้นล้วนมีอายุยาวนาน
และเราจะเห็นผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางเข้ามากราบไหว้ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธ
และเจ้าย่าศรีปฐุมมา
รวมไปถึงต้นมะเดือยักษ์และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
และนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไหว้ขอโชคตามรอยพญานาค ที่ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ในวันนี้ แล้วคุณชนะคุณใบ
อยากไปเที่ยวไปขอพรที่ไหนกันบ้างเอ่ย

นี่แหละอย่างนี้แหละเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะเกี่ยวกับพญานาค
ถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ยังไงก็ดูแล้วอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่ก็รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อมาฝากกันแบบนี้แหละ